ในฐานะที่ผ่านรัฐบาลมาหลายยุคหลายสมัย

คุณสุวัสดิ์คิดว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมที่เลือกตั้งเสร็จ
นี่คือจุดสิ้นสุดของปัญหา
หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหม่
ครับผมก็คิดว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยนะครับจะเป็นการเลือกตั้ง

ผมคิดว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ก็คือหมายความว่าจะมีคนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุด

แล้วก็การเลือกตั้งล่วงหน้าก็เป็นดัชนีที่ชี้บอก
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างวันนี้ดีเบตกันอย่างเงี้ยก็ดูกันทั้งประเทศ
ฉะนั้น ตอนนี้พี่น้องประชาชนมีความตื่นตัวสูงครับ
แล้วรัฐธรรมนูลเนี่ยก็ออกแบบไว้อีก

เพราะทุกคะแนนจากการเลือกตั้งมีความหมาย

ฉะนั้นวันนี้ทุกคนลงไปหาประชาชนเอานโยบายเข้าไป
แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของคนรุ่นใหม่ voter ใหม่
แล้วก็ในเรื่องของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความขัดแย้ง
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าจากประสบการณ์เท่าที่ผมอยู่มานะฮะสามสิบ
ปีเนี่ยผมว่าเที่ยวนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่มีการใช้สิทธิ์มากที่สุด
และก็เป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมีภาพของการเมืองที่ชัดเจนประกอบการตัดสินใจ
ต้องการจะบอกว่าเที่ยวนี้พี่น้องประชาชนจะใช้สิทธิ์อย่างถูกต้องที่สุด
ฉะนั้นจะเป็นคำตอบในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องที่สุด
เพราะอยู่บนพื้นฐานที่ได้รับข้อมูลข่าวสาร ได้เห็นตัวตนได้เอ็กซเรย์นะครับ
แล้วก็มีความตื่นตัวเยอะออกมาใช้สิทธิ์เยอะ
ฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะบอกพวกเราได้เลยว่าเที่ยวนี้ การเลือกตั้งเที่ยวนี้
คำตอบอะไรที่ได้จากประชาชนเนี่ยขอให้พวกเรานะครับได้มั่นใจว่า
อันนี้เป็นคำตอบที่บริสุทธิ์ฉะนั้นจะคิดอะไรกันจะทำอะไรกัน
ในการตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยใช้คำตอบจากพี่น้องประชาชนเนี่ย
มาสร้างความชอบธรรมได้เลย ฉะนั้นนะครับถาม ผมว่าหลังการเลือกตั้งเที่ยวนี้ครับ
จะเป็นอย่างไร ผมเนี่ยมองในแง่บวกนะครับ พวกเราอาจจะมีใครแพ้อ่า ครับ
อาจจะมีใครชนะ แต่ที่แน่นอนคนที่ชนะก็คือประชาชนและประเทศไทยแน่
ผมเชื่อว่าหลังการเลือกตั้งครั้งนี้กระแสของความตื่นตัวทางการเมือง
กับคำตอบที่ชัดเจนเนี่ยจะเป็นบริบทที่นำไปสู่ความชอบธรรมของรัฐบาล
ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ นั่นก็คือความเชื่อมั่นที่จะเกิดขึ้นกับการเมืองของประเทศไทยหลังเลือกตั้ง
แล้วถ้านะครับแล้วถ้า ได้รัฐบาลที่ดีๆนะครับพูดคุยกันทำความเข้าใจกัน
ในระหว่างพรรคการเมือง พูนโยบายกัน อันนี้จะสองเด้งเลยนะครับ
ฉะนั้นถ้าถามผมว่าสถานการณ์ของประเทศหลังเลือกตั้งเป็นอย่างไรเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกอย่างดีขึ้น
นิ่งพอจัดตั้งรัฐบาลได้เลือกนายกได้แก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้
ผมมั่นใจนะครับแต่ว่าอยู่บนพื้นฐานที่ว่าพรรคการเมืองนะครับเราต้องเคารพเสียงประชาชน นะครับอืม
ฟังเสียงประชาชนว่าเมื่อเขาตัดสินกันมาแล้วอย่างเนี้ยบางทีก่อนการเลือกตั้งเนี่ย
เหมือนฟุตบอลเนี่ยเราอาจจะหนักกันบ้างเบาบ้างใบเหลืองบ้างใบแดงบ้าง
แต่ผมอยากเห็นบรรยากาศว่าหลังเลือกตั้งคือเรื่องบ้านเมือง
แต่ก่อนเลือกตั้งอาจจะเรื่องการเมือง
แล้วถ้าทุกคนนะครับปณีประนอมความไม่เข้าใจที่ผ่านมานะครับ
แล้วหาจุดลงตัวให้ประเทศโดยยึดคำตัดสินของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ผมว่าอะไรที่เราเกรงเกรงกลัวกลัวกันว่าจะเกิดเนี่ย

คุณสุวัสดิ์แต่ว่าเงื่อนไขที่ออกมารอบนี้ไม่ได้มีเฉพาะเสียงประชาชนค่ะ

อ่ามีสองร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่าผมพูดต่อเลยได้ไหม

สมมุติการเมืองเนี่ยแบ่งกันเป็นหลายขั้วมาก
แล้วตอนนี้การเมืองกันเองก็บอกว่ากลัวกลัวสองร้อยห้าสิบเข้ามา
ผมก็ถามหน่อยว่า สภาผู้แทนมีกี่คน มีห้าร้อย

ที่มี สองร้อยห้าสิบ ใครเยอะกว่ากัน

ตราบใดที่การเมืองเป็นปึกเป็นแผ่นมีเสถียรภาพ
แล้วเรารู้ว่าอะไรที่แฟร์หรือไม่แฟร์ที่เราไม่อยากจะเห็น

เราจะต้องกลัวอะไรกับ สองร้อยห้าสิบ

และประเด็นที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยเข้ามา
แล้วเราเกรงกันว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น

เช่นว่ามีคนรวบรวมไว้

แล้ววุฒิยกมือให้คนนั้นได้เป็นนายก

ก็คือรัฐบาลก็อาจจะมีเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย

เพื่อที่จะให้ประเทศชาติเนี่ยมีรัฐบาลเสียงข้างมากที่มีเสถียรภาพ
แต่กลไกของสภาสามฉาก
ฉากแรกเลือกตั้งแล้วต้องเลือกประธานสภาก่อน
ใครเสียงข้างมากในห้าร้อยได้เป็นประธานสภา

ใครเสียงข้างมากในสามในเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือสามเจ็ดห้าได้เป็นนายก
แต่ฉากที่สามคือฉากที่สำคัญ

ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ถูกเลือกเป็นนายกในฉากที่สอง
ไม่สามารถจัดรัฐบาลที่ได้เกินสองห้าหนึ่งในสภาล่าง

แล้ววันนั้นถ้าเกิดวุฒิสมาชิกได้ตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง
ที่ไม่ตรงกับกระแสของพี่น้องประชาชน
แล้วก่อให้เกิดความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาล
ก่อให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับ
ผมคิดว่าถ้าพี่น้องประชาชนตัดสินอะไรมาแล้วเนี่ย

ความรู้สึกนึกคิดที่เราอยากเห็นความเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ย

แต่ผมเชื่อว่าวุฒิสมาชิกก็ต้องคิดหนัก

และมีคนมาเติมเสียงที่ทำให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย

หรือคนที่ไม่ได้สองห้าหนึ่งเกิดเป็นนายก

เราเนี่ยไปกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิด

แปลอีกทีก็คือว่าวันนี้เราคิดกันอย่างเดียวว่า

แล้ววันนี้เราแสดงจุดยืนกัน
การเมืองกันมี condition เยอะๆเนี่ย ค่ะ

คนนี้ไม่จับกับคนนี้คนนี้ไม่อย่างนั้นอย่างนี้

แล้ววันนั้นประเทศไม่มีรัฐบาล แล้วทำไงนะครับฉะนั้นเนี่ยปัญหามันเกิดได้ทั้งสองทาง ค่ะ ค่ะ

สองห้าหนึ่ง แล้ววันนั้นเลือกตั้งกันมาแล้วเนี่ย

ว่าอยากเห็นความรอมชอม

หลังเลือกตั้งให้เป็นเรื่องของของบ้านเมือง
แล้วก็ทุกคนเนี่ย ก็ต้อง ปณีประนอมกัน ค่ะ

แล้วเราก็พร้อมที่จะเหมือนกับว่า

ถ้าทำให้เกิดสถานการณ์ต่างๆเนี่ย